เบรกนี้จะไปดูเหตุสลด ที่เกิดจากไฟไหม้กันหน่อยนะคะครับครับ

คือเกิดไฟไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็ลุกลามไหม้บ้านไปทั้งหลังเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ย่างสดพ่อแม่ลูกสามศพ
แต่ว่าลูกชายวัยหกขวบได้รับการช่วยเหลือออกมาจากบ้านได้
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงอาการสาหัสอยู่นะคะ
เป็นไฟไหม้ที่เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่ม
เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนสองชั้น
อยู่ในอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เมื่อตำรวจสรรป่าตองและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปถึง
ก็พบว่าเนี่ยไฟกำลังลุกไหม้บ้านอย่างรุนแรง
โดยมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงช่วยกันดับไฟ
แล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาได้หนึ่งคน
คือเด็กชายมานะสิริสาตมัยอายุหกขวบ
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลสันป่าตอง
แล้วก็มีคนติดอยู่ข้างในสามราย
เป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกชายวัยสองเดือน
ไม่สามารถไปช่วยเหลือใครได้เลยนะคะ
ทั้งสามคนก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่เขาระดมฉีดน้ำนานร่วมสามสิบนาที

สภาพบ้านก็เนี่ยไหม้กันทั้งหมดเลย

ไปพบศพนายสิริมานะสาตมัยอายุหกสิบสามปี
ประกอบธุรกิจอาหารเสริมสุขภาพ
แล้วก็นางรัชนีพรสาตมัยอายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ

ใครเห็นตอนไปเจอศพเนี่ยสลดเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งคู่นอนกอดกันเสียชีวิตนะคะ
อยู่ในห้องน้ำใต้บันไดชั้นหนึ่ง
ที่ห้องโถงกลางบ้านเนี่ยไปพบศพเด็กชายมานะพินิจสาตมัย

สภาพศพเนี่ยถูกไฟไหม้เกรียม
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ไปสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ช่วงสามทุ่มครึ่งเห็นไฟลุกไหม้บ้านหลังดังกล่าว

แต่ไฟลุกไหม้รุนแรงมาก
ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายมานะสิริ
ชาวบ้านสามารถเข้าไปช่วยเหลือออกมาได้คนเดียว
ก็คือเด็กชายมานะสิริเนี่ยออกมาได้ที่น้องอายุหกขวบเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้น้องเองก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ถูกไฟลวกตามร่างกาย
ส่วนคนอื่นไม่สามารถเข้าไปช่วยใครได้เลยนะคะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะไปตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งค่ะ